ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีเหตุการณ์ลูกเขยปืนโหดค่ะ
คือทะเลาะกับภรรยาคือหลังหลังเนี่ยทะเลาะกันหนักข้อเข้า
แยกกันอยู่แต่อยู่บ้านเดียวกันนะคะตัวเองอยู่ชั้นบนภรรยาอยู่ชั้นล่าง
ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างกินโค้งกินข้าวแล้วหลังเนี่ยทะเลาะกันหนัก
วันนั้นภรรยาเนี่ยอยู่ที่บ้านกับพ่อตาแม่ยายบุกเข้ามาเอาปืนมาด้วย
ยิงภรรยาก่อนคนแรกเสียชีวิตหลังจากนั้นยิงแสกหน้าเข้าพ่อตาเสียชีวิตคาบันไดบ้าน
แล้วก็ยิงแม่ยายอีกคนคือแทบจะฆ่าล้างครัวกันเลยนะคะแต่แม่ยายเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ตำรวจยังเร่งไล่ล่าตัวอยู่เลยนะคะยังจับตัวไม่ได้ค่ะ
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะเสียชีวิตกันไปสองศพ
ส่วนแม่ยายตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางมานพแก้วคำอายุสี่สิบเจ็ดปี
โดนยิงเข้าตาทะลุท้ายทอยนะคะเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
ไปแค่สิบเมตรค่ะพบศพในถ้วยพุทธรักษา
พ่อของนางมานพแล้วก็เป็นพ่อตาของคนก่อเหตุด้วย
รวมถึงมีนางนิดพุทธรักษาแม่ยายของคนก่อเหตุนะคะ
ภรรยาในถวยโดนยิงเข้าโหนกแก้มอาการสาหัสเหมือนกัน
สิบเจ็ด ปีค่ะพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์
นครสวรรค์หลบหนีไป สอบสวนคนที่ที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเกิดเหตุนางมานพนั่งมัดผมให้หลานสาว
ในบ้านชั้นล่าง อยู่อยู่ในเนธคนก่อเหตุ
นั่นแหละค่ะเดินเข้ามาแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลย
แล้วอยู่ก็คว้าปืนไม่ทราบขนาดที่พกมาด้วยเนี่ยยิงเข้าเบ้าตานางมานพจนตายคาที่เลย
แล้วก็วิ่งไปบ้านพ่อตาที่อยู่ติดกันแล้วก็ยิงพ่อตาจนตายคาบันไดบ้าน
แล้วก็หันไปยิงนางนิดแม่ยายที่วิ่งมาดูจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
ก่อนที่จะหลบหนีไป น้องสาวของในถ้วยนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ก็บอกว่านายเนธกับนางมานพเนี่ยเมื่อก่อนทั้งคู่รักกันดีนะ
ใช้ชีวิตร่วมกันมาทำไหล่ทำสวนแต่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยมากหนักถึงขั้นแยกกันอยู่
แม้จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนายเนธจะอยู่ชั้นบน
นางมานพจะอยู่ชั้นล่างครับต่างคนต่างหาข้าวกินกันเอง
มานั่งกินข้าวร่วมกันคือแทบจะไม่ใช้ชีวิตร่วมกันเลยค่ะ
โดยนายเนธเนี่ยก็อยู่ข้างบนคนเดียว
ส่วนนางมณพอยู่ข้างล่างกับหลานสาววัยสามขวบซึ่งเป็นลูกของลูกสาวนะคะหลัง
หลังเพื่อนบ้านบอกทะเลาะกันเสียงดังลั่นหลายครั้งมาก
หลักก็คือเรื่องประเด็นการหึงหวง
จนกระทั่งมีครั้งนึงเนี่ยในเนธเนี่ยพอเมาเอะอะโวยวายอารวาสก็ชอบทำร้ายภรรยา
แล้วก็เคยถึงขั้นขู่ว่าจะยิงให้ตายทั้งบ้าน
เพราะว่าไม่พอใจที่พ่อตากับแม่ยาย
พอเห็นลูกสาวถูกทำร้ายก็มาต่อว่าในเนธ

เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุก็ได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกัน
แต่คิดว่าทะเลาะกันเหมือนทุกทีที่ทะเลาะกัน
จนกระทั่งเสียงปืนดังขึ้นรัวสามนัด
เพื่อนบ้านตกใจวิ่งออกมาดูก็ปรากฏว่าเกิดเหตุเศร้าขึ้นแล้วค่ะ
ปืนขึ้นฟ้าอะไรก็มีนะ แต่ปีนเข้ามา
หลังเดียวกัน หุงข้าวอะไรก็ก็หุงกินแยกกัน แต่ปีนี้ไม่ได้ทำด้วยกัน ทุกปีจะทำ ครับ
ทำนาแล้วครับ ทำไรทำนา ทำไร่นา ทำไร่ ทำมันทำข้าว ด้วยกันนะ มาปีนี้แยกกัน เป็นแยกกันทำ ก็เหมือนไม่แยก หุงข้าวแล้วก็แยกกัน หุงข้าวบ้านอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาหุงกินคนละที

สองพ่อลูกที่สาราวัดวังกระโดนน้อยแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้ศพยังอยู่ระหว่างการชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อาการของนางนิดแม่ยายตอนนี้ยังสาหัสอยู่
เพราะว่าคุณหมอบอกว่ายังไม่สามารถผ่าตัดได้เบื้องต้นตำรวจสพตะเคราะห์
เตรียมออกหมายจับนายจันทวงศ์หรือนายเนธคนเกาะเหตุแล้วคาดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแล้วนี่ฮะ ตำรวจไปคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่บ้านหนองขุดหมู่ห้าตำบลดงดินแดงนี่แหละนะครับอำเภอหนองม่วงลพบุรีนะฮะที่ไปเนี่ยนะครับ
ก็นำตัวมาสอบสวนที่สพตะเคราะห์
แต่ว่าตรวจค้นเนี่ยไม่มีอาวุธปืนที่เขาใช้ก่อเหตุนะฮะ ค่ะ
แล้วไม่ยอมพูดด้วยไม่ยอมบอกด้วย
ว่าเอาปืนไปซ่อนที่ไหนไปทิ้งที่ไหนอะไรยังไง
นี่ครับมือปืนครับโอ้โห
ยิงภรรยายิงพ่อตาเสียชีวิต
ตอนนี้แม่ยายเจ็บสาหัส
ยังไม่ยอมบอกว่าเอาปืนไปทิ้งที่ไหนไปซ่อนที่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้กำลังคุมตัวไปสอบปากคำที่ท้องที่เกิดเหตุอยู่นะฮะ